คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
เป็นอุบัติเหตุสลดใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ
ผู้เป็นแม่ขี่รถจักรยานยนต์ให้ลูกซ้อนลูกวัยเก้าขวบเอง
แต่ว่าช่วงนั้นนะครับรถจักรยานยนต์เสียหลัก
จังหวะนี้เสียหลักล้ม
แล้วลูกวัยเก้าขวบ ตกจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีรถบัตรของทหารซึ่งเป็นรถบัตรรับส่งนักเรียนคุณ
ทับเด็กชายวัยเก้าขวบนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์บันทึกภาพอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
รถจักรยานยนต์สองแม่ลูกที่ขับมาบนถนนหน้าเมือง
ตัดกับถนนนิกรสำรานเกิดเสียหลักล้มลง
ทำให้ลูกชายถูกรถบัตรรับส่งนักเรียนของค่ายทหาร
ศรีหราชเดโชชัยทับร่างจนบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับคุณดูสิ
ผู้เป็นแม่พยายามไปอุ้มลูกไปกอดลูก
แต่ลูกบาดเจ็บสาหัสเพราะถูกรถบัตรคันใหญ่ทับนะครับ
เด็กก็คือเด็กชายพร้อมทรัพย์สุราชอายุเก้าขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปสามโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกครับ
ด้านของสิบเอกธรรมรัฐทองแท่งอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นคนขับรถบัตรของค่ายทหาร
บอกว่าตอนเกิดเหตุนะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าทับเด็ก

กระทั่งมีเสียงตะโกนบอกนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุ

ก็เลยจอดรถลงมาดูพบสองแม่ลูกอยู่บนถนน
รีบเรียกรถพยาบาลมารับคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่ตำรวจเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
นางสาววิพาเต็มทรัพย์ภัยศาลอายุ สามสิบสี่ ปีแม่ของเด็ก
ก็ให้การด้วยความโศกเศร้าเสียใจแล้วครับ
บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปรับลูกชาย

รถมันเสียหลักล้มลงเพราะมีคันหน้าขับช้าใช่ไหมเป็นรถเก๋ง
รถเธอเป็นรถจักรยานยนต์ก็ต้องขับช้าตาม
แล้วก็มันเสียหลักล้มในจังหวะที่มีรถบัสตามมาพอดี
แล้วก็รถบัสขับตามมาทับร่างของลูกชายนะครับ
ผู้เป็นแม่พยายามจะดึงลูกชายออกจากใต้ท้องรถแล้วแต่ไม่ทัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและภาพจากหน้ารถ
ที่ประชาชนส่งให้ก่อนสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ